คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูภาพรวมของโควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบคนะคะ
มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง รายนะคะ
รักษาหายแล้วหรือว่าอาการดีขึ้น
เพราะคุณผู้ชมบอกว่าบางทีก็ยังไม่ได้แบบหายสนิทเนาะ
อาการดีขึ้นก็กลับไปอยู่ที่บ้านต่อ
อาการดีขึ้นเนี่ยค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด รายค่ะ
แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังสูงนะคะเสียชีวิตเพิ่มสองร้อยยี่สิบสี่ศพค่ะ
ผู้เสียชีวิตรวมแล้วสะสมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ศพนะคะ
ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าสิบสาม ราย
คนที่ยังรักษาอาการอยู่ค่ะตอนนี้มีอาการหนักอยู่ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง ราย
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งพัน กับอีกแปดรายนะคะ
ส่วนการฉีดวัคซีนค่ะ
ภาพรวมของการฉีดวัคซีนเราฉีดกันไปแล้วทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ สามสิบห้า ล้านกว่าโดสนะคะ
ส่วนการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้วันเดียววันที่สี่กันยายน
เข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สาม
รวมแล้วเนี่ยค่ะก็จะประมาณสามแสนกว่าโดสได้นะคะ
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะฉีดได้น้อยในแต่ละวันนะคะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาต่อวันเนี่ยฉีดได้ค่อนข้างเยอะ ครับ
คือก็มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมเสาร์อาทิตย์ไม่ฉีดให้มันได้เยอะๆเจ็ดแสนแปดแสนโดส
เหมือนวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าบางทีเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเขาก็ทำงานหนักจริง
ใช่ค่ะเขาก็จะมีการสลับวันหยุดนะคะอาจจะมีการหยุดบ้าง
ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีคนน้อยหน่อยนะครับ
เพราะว่าถ้ายิงยาวเจ็ดวันทุกวันเนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ยกำลังไม่พอจริงนะฮะ